คุณผู้ชมฮะ ผมก็เกรงใจเหลือเกินที่จะอ่านข่าวนี้ในช่วงเวลาแบบนี้
คุณวรพรไปกินชาบูชอบน้ำซุปแบบไหนครับ
ชอบทานได้ทุกแบบค่ะเป็นแฟนคลับชาบู อ๋อ
น้ำซุปแบบธรรมดาของร้านเขาแบบต้มยำแบบหมาล่า
กระดูกหมู ได้หมด กระดูกหมู
น้ำซุปปีเตอร์สนใจไหมฮะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์จะมาทำน้ำซุปได้ยังไง

มันพีคตรงเอามาส่องดูใกล้ว่ามันคืออะไรนี่แหละ
คือดู ลักษณะหม้อแล้วน่าจะทานกันไปเยอะแล้วล่ะครับโอ้โฮ
ก็ของชอบใช่ไหมคะ ใช่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวัยรุ่นเขาเรียกแมลงสาบว่าปีเตอร์
อันนี้เป็นลูกปีเตอร์ครับ เนี่ยฮะ ค่ะ
โทรหาคุณแจเลยทีมข่าวโทรหาคุณแจเลยครับ
คนในคลิปเธอเล่าบอกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคมวันแห่งฝันร้ายของเธอกับเพื่อน
ไปกินชาบูมื้อเที่ยงร้านดังย่านอโศกนะ
ตอนแรกพนักงานเอาน้ำซุปมาให้ผิดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาเอาอีกน้ำซุปหนึ่ง
ประกาศว่ามื้อนี้ฟินแน่ๆกินไปกินมาอะไรนะน้ำตาลน้ำตาล
ผักอะไรมันมีสีน้ำตาลบ้างคุณวราพรเธอคิดแบบนั้น นะฮะ
ตักขึ้นมาดูใกล้ๆน้ำตาคลอเบ้า น้ำตาคลอเบ้าลูกปีเตอร์ครับ
แมลงสาบครับคุณผู้ชมฮะเธอบอกกินต่อไม่ได้แล้ว
แล้วของที่กินก่อนหน้านี้ต้องคายทิ้งทั้งหมด
คุณแจนเล่าบอกว่าทางร้านรับผิดชอบนะรับผิดชอบเป็นยังไงรู้ไหมครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวให้กินเซตเดิมฟรีหนึ่งมื้อก็แล้วกัน
เธอถามบอกแค่นี้พอเหรอทำไมรับผิดชอบแค่นี้อะ
คือร้านอาหารควรจะให้ความสำคัญกับความสะอาดเป็นลำดับแรกหรือเปล่าครับ
ลองฟังเธอดูฮะ
พอซุปเริ่มงวดลงแล้วเราเห็นอะไรน้ำตาลน้ำตาล
คือก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็เลยช้อนขึ้นมาดู
รินน้ำออกชัดๆก็คือช็อกมากค่ะ
คือเป็นคนที่กลัวเจ้าตัวนี้มากๆอยู่แล้ว
ทางร้านแจ้งว่าเซตแบบนี้ทำส่วนลดให้ไม่ได้จริง
แล้วก็ขอให้กลับมาทานใหม่จะให้เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะทำส่วนลดในบุฟเฟ่ต์ให้
คงกลับไปไม่ได้แล้วค่ะมันหลอนมาก
รู้สึกว่าไม่โอเคเลยค่ะ แล้วเป็นร้านอาหารในห้าง
คือสุขลักษณะมันควรจะดีหรือเปล่าคะ
เรื่องความสะอาดเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งสำหรับร้านอาหารหรือเปล่าคะ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์นะฮะ
ที่ที่เอามาเตือนกันแล้วกันก็ถ้าคุณผู้ชมเจอ จะทำยังไงฮะ
ส่วนเธอคนนี้ก็เรียกร้อง การเยียวยาไปแล้วล่ะ
บอกว่ามันควรจะมากกว่ากินชุดเดิมเนี่ยหนึ่งมื้อนะครับ
เป็นสัตว์ที่เขากลัวด้วยไงคะเขา เกลียดด้วยกลัวด้วย เออ
เจอในอาหารที่เขากินไปมันก็เลยมีความรู้สึกมาก
แต่อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ร้านอาหารคงต้องระวัง